คุณผู้ชมครับตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้ครับ
หน่วยงานได้ร่วมกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์
แล้วก็ตักบาทพระสงฆ์ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
เนื่องในพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วันครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาครับ
นำคณะรัฐมนตรีและข้าราชการประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เก้ารูป
ก่อนจะมีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานครบ ห้าสิบ วัน
พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปที่มารับบินทบาท
เป็นข้าราชการที่ลาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยไม่ถือเป็นเวลาตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ
ซึ่งเป็นการอุปสมบทระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ หก ธันวาคมครับ
ส่วนที่รัฐสภานายพรเพชรวิชิตชนลชัย
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
นำสมาชิกสนชสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลพร้อมข้าราชการ
จัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวันครบ ห้าสิบ วัน
โดยมีการทำบุญตักบาทเครื่องทัยธรรม
และข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป
จากนั้นได้มีพิธีแสดงความอาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีและเพลงแผ่นดินของเราครับ
เช่นเดียวกันกับที่กองบัญชาการทหารบกนะครับ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
นำกำลังพลและผู้แทนจากสมาคมแม่บ้านทหารบก
ร่วมตักบาทข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ขณะที่ผู้บริหารจาก แปด บริษัทในกลุ่มเซ็นทรัลนะครับก็
ได้ร่วมกันกับพนักงานของหน่วยงานต่าง
แล้วก็ร่วมกันกับราชการเอกชน
รวมทั้งประชาชนบริเวณใกล้เคียงหลายร้อยชีวิต
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระพิสุสงฆ์สามเณร

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่บริเวณลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ

กรรมการบริหารกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดเป็นประธานในพิธี
องค์ท่านเนี่ยครบห้าสิบวันสวรรคตก็พวกเราก็เลยจัดพิธีนะครับมีพระ มาทั้งหมดเนี่ยประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารูปนะครับ มาร่วมพิธีแล้วก็สวดมนต์ให้พระองค์ท่าน ข้าวสารอาหารแห้งที่ทุกคนไปร่วมกันทำบุญตักบาตรเป็นส่วนหนึ่ง
ก็นำไปมอบให้กับสถานสงเคราะห
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไปครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
พร้อมพลโทวิจักษ์สิริบันศพ

นำข้าราชการทหารตำรวจและประชาชน

ถวายแด่พระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป
ในพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาน

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่บริเวณด้านหน้าวิหารพระพุทธชินราช
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ

นะคะข้าราชการประชาชนและนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวลาวค่ะ
ร่วมกันทำบุญตักบาทบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาน

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนม
โดยมีนายอติชาติอุณหเลขกะ
นายอำเภอธาตุพนมเป็นประธานในพิธีนะคะ
นอกจากนี้ทางวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลแสดงความอาลัย
โดยจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ได้เข้าร่วมพิธีแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนที่จังหวัดลบบุรีนะครับนายพานุแย้มศรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนนับพันคน
ร่วมกันตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวานครบ ห้าสิบ วัน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณพระนารายราชนิเวศอำเภอเมือง
โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดกวิสราราม
เจ้าคณะจังหวัดลบบุรีนำคณะสงฆ์แปดสิบเก้ารูปรับบิณฑบาตครับ
ส่วนในช่วงเย็นของวันนี้จะมีพิธีสวดมนต์สวดพระอภิษฐรรม
และพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัย
ปิดท้ายกันที่จังหวัดตรังนะครับนายสิริพัฒน์พัฒกุล
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกิจหลีกภัยครับ
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง
ข้าราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนกว่า สองพัน คน
ร่วมพิธีทำบุญเป็นการทำบุญตักบาทนะครับ
ในโอกาสบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวัลครบ ห้าสิบ วัน
พร้อมทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เก้าสิบรูป
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณหน้าหอนาฬิกาจังหวัดตรังอำเภอทัพเที่ยง
ขอไปครับตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองครับ